เมื่อคืนกลางดึกมีเหตุระทึกเกิดขึ้น
โรงงานขนาดใหญ่ที่บ้านเกาะบ้านเกาะก็คือสมุทรสาคร

รู้จักโรงงานที่ ยี่สิบ บาททุกอย่างไหม
ที่นี่เป็นคลังสินค้าเก็บ ยี่สิบ บาททุกอย่าง
ไฟไหม้ลุกลามบานปลายฮะ ค่ะ

โรงงานแห่งนี้เป็นโรงงานเดียวนะโรงงานเดียวใหญ่ประมาณสักห้าไร่
แล้วความร้อนแรงของไฟ
ทำให้โครงเหล็กหลังคาหลอมลงมาเลยฮะ
มันหลอมละลายลงมาหลังคาซุดหมดเลยครับ
เหตุการณ์นี้ไฟโหมกระพือสุดร้อนระอุทะลุประหลอด
แรงขนาดที่หลังคาซุดลงมาเรียบร้อยแล้ว
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้คือโรงงานที่ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบหก อยู่หมู่หก
ตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
เป็นโกดังเก็บคลังสินค้าเก็บเขาเรียกเก็บของเบตเตอร์เล็ต
ไม่แล้วคือของเบตเตอร์เล็ตทุกอย่าง ยี่สิบ บาทเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเชื้อเพลิงนะ
เป็นเชื้อเพลิงเป็นพลาสติกเป็นกระดาษเป็นพลาสติกใช่เลยฮะ
เพราะที่นี่เก็บเครื่องเขียนเครื่องครัวเครื่องใช้
เครื่องมือเครื่องไม้อุปกรณ์ไฟฟ้าของเล่น
แถมยังเป็นที่เก็บเศษผ้าด้วยฮะ
เศษผ้าโอ้โหนี่ก็เชื้อเพลิงอะ

ดับเพลิงมาทั้งอบตเลยอบตบ้านเกาะมาหมดเลย
รวมถึงรถดับเพลิงของอบตและพื้นที่ใกล้เคียงยี่สิบกว่าคัน
ระดมฉีดกันโอ้โหจ้าละวันฮะ
อุตลุดกว่าจะหยุดได้สองชั่วโมงเต็ม
ใช้เวลานานนะคะ ปกติ นานมากนะเพราะว่าเพราะว่ารถมันเยอะมากอะ

แต่นี่คือเนื่องจากโรงงานเขามีขนาดใหญ่ด้วย
แล้วไฟลุกลามรุนแรงด้วยนะครับ
ชั่วโมงเต็มขนาดใช้รถดับเพลิงทั้งอบตกว่ายี่สิบคันครับ

ในช่วงเวลาสองชั่วโมงหลังจากเกิดเหตุ

ตอนเกิดเหตุเนี่ยมีเจ้าหน้าที่เฝ้ากระดังแค่คนเดียวครับ
ความเสียหายของโกดังคลังสินค้าทุกอย่าง ยี่สิบ บาท

เดี๋ยวนะตกตกลงจะยี่สิบหรือจะสิบ
คือครั้งนี้คือทุกอย่าง ยี่สิบ บาท
แต่ความเสียหายไม่น่าจะต่ำกว่าสิบล้านบาท

เข้าไปตรวจสอบอีกทีว่าสาเหตุของไฟไหม้
เหตุการณ์โรงงานที่บ้านเกาะสมุทรสาครเนี่ย
เกิดจากอะไรกันแน่ครับ ค่ะ
คือเบื้องต้นก็สันนิษฐานกันว่าไฟฟ้ารัดวงจร

แล้วต้องตรวจสอบรายละเอียดกันเพิ่มเติมต่อไปนะฮะ
ใช่หรือเปล่าพิสูจน์หลักฐานต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ ใช่ครับ